กลับมาต่อกันในช่วงสุดท้ายนะคะ
กับประเด็นโหราแซ่บแล้วก็ที่เหลืออยู่สองเดือนของเรานะคะ

ความรักก่อนเลยสำหรับเดือนมิถุนายน
ได้ราชินีดาบแล้วก็สี่ถ้วยพระรามลำพันธ์

เห็นไหมพระแม่ กาลี กด ลึกแม้ว่าตัวเราจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงถ้าได้เจ้านายผู้หญิงจะกดดัน สุดฤทธิ์
เทวีนะมาหา ก็จะขอพรจากพระแม่อุมาให้เราได้เงินได้ทอง เพราะฉะนั้นพระแม่อุมาคือจิวเวลรี่
เครื่องประดับอาหาร

ด้วยนะ ไปไหว้พระแม่อุมาเนอะ ค่ะ ถูกต้อง
เดือนสุดท้ายแล้ว หนุมานครองเมือง ขันธกุมารจะได้แฟนเด็กนะจ๊ะขันธกุมารหล่อด้วยน่ารักด้วย อันนี้ดี
ถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องได้แฟนผู้หญิงน่ารัก
ผู้หญิงก็สวยด้วยน่ารักด้วยเหมือนกัน แล้วก็หนุมานครองเมืองการงานประจำได้เลื่อนตำแหน่ง
ดีดี คือ แต่ต้องระมัดระวังสองเรื่อง
เรื่องการเงินจะใช้จ่ายเงินมาก กับอีกเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอะไรสุขภาพ
ระวังทำงานเยอะเนี่ยไม่ค่อยได้ทานข้าวอะไรอย่างนี้เนาะ
อะจบแล้วค่ะ
ทั้งหมดสิบสองเดือนแซ่บมากเลยลุ้นอะ

ลุ้นทำไมมันมีอะไรอยู่ตรงนี้เหรอ

อย่าลืมเอาไปแชร์ต่อกันด้วยนะคุณผู้ชม
ถ้ามีคำถามเฉพาะเฉพาะถามมาได้เลยในเฟซบุ๊คของเรา
ใช่อาจารย์ใจดีอะบางวันก็มีของมาแจกด้วยนะ ใช่
แต่ตอนนี้ค่ะถึงนี่แล้วประเด็นโหราแซ่บ
กับประเด็นที่ว่าหนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้
มีเกณฑ์อกหักรักพังเพราะเขาคบเพื่อหวังผลประโยชน์
โอ้ยอกหักด้วยนะอาจารย์รักพังด้วย

เพราะว่าหนึ่งไม่มีประโยชน์นะแต่หนึ่งทางนี้คือไม่มีความรัก

รักตรง นี้ แบ่ง ออกมา สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราจะได้รู้สึกไม่โดนหลอกนะ เออ
เดือนไหนอาจารย์เขาอยากรู้กันแล้วเนี่ยคุณผู้ชม
พระรามแผงสอนเดือนมกราคม

ตั้งเป้าหมายไว้เลยว่านี่ละฉันจะชอบเธอละคนนี้
อันนี้สำหรับคนที่ ยังไม่ที่กำลังมาคบ
ที่ยังโสดแล้วคนกำลังจะเข้ามาคบเรา

ระมัดระวังไม่เกี่ยว แล้วก็แต่งไปแล้วคือไม่เหลืออะไรแล้วล่ะ คนที่แต่งงานแล้วไม่เกี่ยวเนาะ ไม่เกี่ยว ไม่เหลือผลประโยชน์แล้วล่ะเป็นแฟนกันแล้วก็ไม่น่ารักแต่ คนที่โสดอยู่และกำลังจะมีคนเข้ามาค่ะคุณผู้ชม ละลาย เป็นกระเป๋าเดียวกัน เขาอันนี้เขาหวังเดือนมกรานี่เขาหวังเรื่องอะไรรู้ไหม เรื่องงานพระรามแผงสอนคือเรื่องงาน มาชอบเราเพราะว่าอยากให้เราเราอาจจะมี ประโยชน์ ฝากคนนู้นคนนี้หรือเรื่องตำแหน่งหรืออะไรได้ เรื่องอะไรคะ หวังฝาก คน อ๋อไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวเนาะไม่ใช่เรื่องแบบยืมเงิน โนไม่ใช่อันนี้เรื่องงาน แต่ผู้ที่เกิด เรื่องงาน

มันทำไงรู้ไหม พี่ท็อป ทำไงคะอาจารย์
แต่ถ้าเรามีสติกลุ่มเราจะออกจากความหลงได้อย่างนี้นะพี่นี้นะอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
เนี่ยมันมาบดบังแต่ถ้าเรามีสติปุ๊บ

จากความหลงได้ไง อาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะวันนี้ จะบอกว่าทุกเดือนนี้มีเรื่องราวแซ่บๆเกิดขึ้นทั้งนั้นเลยนะ ขอบคุณมากค่ะ

บอกเพื่อนรู้อะไรดีต้องบอกเพื่อนด้วย
ใช่แล้วใครที่ดูไม่ทันก็เข้าไปดูได้นะคะ

ลาคุณผู้ชมก่อนแล้วกันนะคะวันนี้ เวลาหมดแล้ว สำหรับวันนี้

แล้วพบกันค่ะเวลาดีๆอย่างนี้นะคะกับแม่บ้านประจันบานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ

คนที่มาชอบเรากำลังคิดถึงเรา

มันไส้ เอออะไรจะขนาด

อายุน้อยน่ารักกำลังเด็ก